คุณผู้ชมฮะไปดูน้ำทะเลระยองกันบ้างนะครับ
ลงพื้นที่ในการพบปะกับชาวบ้านในการที่รับเรื่องร้องเรียน
เพื่อจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่อไป
ส่วนนักท่องเที่ยวก็ยังเชื่อใจเชื่อมั่นในการที่จะไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดระยองนี่
ไปรับประทานอาหารทะเลไปลงเล่นน้ำไปทำกิจกรรมกันนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่รวมถึงผู้ประกอบการร้านอาหาร
ก็บอกว่าอยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวกันได้แล้วนะครับ
เพราะว่าปลอดภัยแล้วก็ไม่มีคราบน้ำมันแล้ว
ส่วนนักท่องเที่ยวเองก็บอกว่าอยากมาเที่ยวจริง
แล้วก็ยังมั่นใจเรื่องของความสะอาดของน้ำทะเล
แล้วก็มั่นใจเรื่องของอาหารทะเลด้วยนะครับ
จำกัดนะฮะมหาชนซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของ เรือ
หรือว่าเจ้าของจุดที่ทำให้เกิดน้ำมันรั่ว
เขามาพบกับกลุ่มชาวประมงนี่ครับมาพบกันแล้วนะฮะ
แล้วก็มีกลุ่มชาวประมงมีกลุ่มชาวบ้านนะฮะ
เขามาพูดคุยมารับฟังด้วย
ถึงการชี้แจงของบริษัทว่าจะช่วยเหลืออย่างไรนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้มีผู้มาลงทะเบียนที่ศูนย์ดำรงธรรม

เพื่อเรียกร้องเงินชดเชยและเยียวยาทั้งหมด สองพันหกร้อยหก คนนะครับ
แล้วก็จะมีการเริ่มจ่ายเงินเยียวยางวดแรกกับกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยภายในสัปดาห์หน้านะครับ
ส่วนทางบริษัทก็รับเรื่องไปทั้งหมด
ในการที่จะนำเรื่องไปเสนอบริษัทในการที่จะเยียวยาชาวบ้านต่อไปนะครับ
ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสาธิตปิตุเตชะนะครับ
ก็ได้โชว์กินอาหารทะเลระยอง
คนระยองเจ้าของพื้นที่ระยอง
กินเพื่อสร้างความมั่นใจเลยนะครับ
ขณะที่นี่อีกคนหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะฮะ
ก็คือนายวราวุฒิศิลปะอาชาโพสต์ครับ

ซึ่งบอกว่าปูนึ่งนี้เป็นปูนึ่งที่
นางสาวเบนจาแสงจันทร์สสพักก้าวไกลเนี่ย

นี่คุณวราวุฒิก็บอกเอามาฝากใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวผมก็จะกินให้ดูเลยว่าอาหารทะเลกินได้